ช่วงนี้อากาศมันร้อนมันก็จะเพิ่มความเครียดด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่สวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี
เขามีวิธีการอย่างไรเพื่อไม่ให้สัตว์เกิดความเครียด

คุณผู้ชมคะเราไปที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะ
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะ
ก็เข้าใจกันแหละสถานการณ์ช่วงนี้มันจะต้องอยู่บ้านกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตระเตรียมของว่างนะคะ
คลายร้อนให้กับสัตว์น้อยผู้น่ารักแห่งสวนสัตว์อุบลราชธานีแห่งนี้ ครับ
นั่นมันก็คือคือหวานเย็นสีสันสดใสค่ะ
เห็นไหมสีเขียวสีแดงตระเตรียมเอาไว้เลยนะคะ
ก็วางเอาไว้แบบนี้เอามาล่อไงคะล่อเจ้าอุรังอุตังแสนสน
เจ้าลิงนั่นเองมีอยู่สองตัวนะคะแหมน่ารัก
มันชื่อว่าเจ้าชนะกับเจ้าอาม
เดี๋ยว ไม่ใช่ค่ะดิฉันอ่านผิดขอโทษที

เจ้าชนะกับเจ้าอาม ค่ะมันชื่อเหมือนคุณเลยใช่ไหม
ชื่อจริงผมชื่อชนะชื่อเล่นผมชื่ออาร์ม

เอางี้มันไม่ได้ใกล้เคียงกับเจ้าชนะเจ้าอามเลย

หยอกกันแหมคุณคะ
จริงแล้วเอาไปให้เจ้าอุลังอุตังชื่อว่ากุ๊กกิ๊กกับโจอี้

สองตัวนี้เป็นสามีภรรยากันนะคะ
เป็นลิงผัวเมียคู่แรกของจังหวัดอุบลรัชธานีก็ว่าได้
แล้วมันเนี่ยฉลาดแสนโซนเรียนรู้เร็วมาก
ก็เลยกลายเป็นขวัญใจของเด็กและนักท่องเที่ยวนะคะ
แต่ช่วงนี้โควิดระบาดใช่ไหมคะ
เขาก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องความสะอาดต่างนานาเป็นพิเศษ
เนื่องจากว่างานวิจัยเนี่ยบอกว่าลิงเป็นสัตว์ที่มีสายพันธุ์ใกล้เคียงกับมนุษย์นะคะ
มันก็อาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ
แม้จะไม่ใช่เชื้อโควิดสิบเก้าก็อาจจะเป็นเชื้ออื่นที่มันติดจากสัตว

เรื่องนี้ยังไม่ได้มีรายงานแน่ชัดนะเพียงแค่ว่าเขาเฝ้าระวังอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องทำความสะอาดดูแลเรื่องสุขอนามัย
แล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องอาหารการกิน
เรื่องอะไรต่างที่ทำให้สัตว์เองก็ผ่อนคลายด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
คือในช่วงนี้สวนสัตว์แต่ละที่เขาก็ปิดอะเนาะ
ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแต่ผมว่าให้มองอีกหนึ่งแบบก็คือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำความสะอาดนะ
อันนี้จริงทำความสะอาดแล้วให้สัตว์มันพักผ่อน เออให้สัตว์มันพักผ่อน
ชีวิตในแบบของมันบ้างดีเหมือนปิดเทอมอะ
ช่วงนี้ก็ปิดเทอมกันไปก่อนนะคุณผู้ชมแต่ว่า